คุณผู้ชมครับสำหรับเกษตรอินทรีย์ถือว่าเป็นหลักการทำการเกษตรที่สอดคล้องกันกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ทั้งความพอประมาณซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ไม่ให้เกษตรกรนั้นพึ่งพาสารเคมีเพื่อเร่งผลผลิต
รวมไปถึงหลักความมีเหตุผลครับ
ที่ทำให้เกิดการแสวงหาความรู้ในการทำการเกษตรแบบธรรมชาติ
แล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะเป็นการรองรับความเสี่ยง
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโมเดลการพัฒนาการเกษตรอินทรีย์ที่ทำให้ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
นั่นก็คือโครงการสามพรานโมเดลนะครับ
นอกจากจะสร้างการพัฒนาที่ทำให้เกษตรกรในนครปฐมอย่างยั่งยืนแล้ว
ยังเป็นการทำหน้าที่เสมือนกับการเป็นทูตเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง

เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
ได้เดินทางลงศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าว อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เพื่อศึกษาดูงานการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
ประหยัดเจริญปานเกษตรกรและประธานศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวเผยว่า
นางซูจีได้ดูการผลิตปุ๋ยชีวภาพ การทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือนทดแทนสารเคมี
และการปลูกมะนาวไร้ดินด้วยผักตบชาวา
และแลกเปลี่ยนข้อมูลการทำนาในพม่ากับเกษตรกรด้วย
ท่านก็บอกว่าที่ประเทศท่านใช้นมสดในการฉีกข้าว
ท่านก็ถามว่าแล้วเมืองไทยล่ะได้ได้ใช้ไหม
เราก็บอกว่า เรากำลังทดลองใช้อยู่กับข้าวเหมือนกัน
ซึ่งนาแรกที่เราทดลองไปแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าได้ผลดีเพราะว่าข้าวเวลาสีออกมาแล้วเนี่ย
เม็ดเต็มแล้วก็เม็ดไม่หักนะคะ

แต่ที่เราใช้มาก่อนที่จะมาลองกับนาก็คือเราใช้กับผลไม้นะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องฝรั่งนะคะทำให้ฝรั่งรสชาติดี
ประหยัดเผยว่าการทำเกษตรเคมีมีต้นทุนสูง
มีหนี้สินจากค่าปุ๋ยค่ายาซึ่งเสี่ยงทำให้เสียที่ดินทำกินที่ใช้ค้ำประกัน
ชวนเพื่อนเกษตรกรในชุมชนมาร่วมกันเริ่มผลิตปุ๋ยอินซี
ตามด้วยจุลินทรีย์ฮอร์โมนต่างๆ
ปัจจุบันได้จำนวนผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์ใกล้เคียงกับเคมี
แต่ต้นทุนลดลงไปถึงร้อยละเจ็ดสิบ และผลผลิตได้ราคาดีกว่า
เช่นข้าวอินซีขายได้ราคาเกวียนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ส่วนนางชูศรีจรดลเกษตรกรเจ้าของสวนฝรั่งที่เข้าร่วมทำเกษตรอินทรีย์บอกว่า
ต้องส่อหาความรู้ไปเรื่อยเช่นสมุนไพรชนิดใดกำจัดศัตรูพืชแบบไหนได้
ขณะที่ตอนทำเกษตรเคมีเพียงแค่เดินเข้าไปซื้อยาจากร้านขายยาขายปุ๋ย
โดยบอกอาการโรคพืชแก่คนขายเท่านั้น
เกษตรอินทรีย์ยังทำให้ความสัมพันธ์ของคนในชุมชนใกล้ชิดกันมากขึ้น

เราก็อยู่แต่บ้านเราแล้วก็อย่าไปที่กลุ่ม
ตอนนี้เราก็หมุนเวียนกันอย่างสมาชิกเนี่ย
เราก็ไปประชุมอย่างตอนนี้มีเจ็ดส่วนนะ
เราก็ไปประชุมเดือนนี้ไปประชุมบ้านนู้นบ้านนี้

พอดีทางทางนู้นเขาก็บอกว่าเขามีปัญหา

ก็เหมือนเราได้ความรู้จากเขามาแล้วเราก็ให้ความรู้เขามาอย่างเงี้ย
แลกเปลี่ยนกันก็มีเพื่อนเยอะ
ซึ่งทำหน้าที่ในการเป็นพี่เลี้ยงเกษตรกรพัฒนาองค์ความรู้
และที่สำคัญคือการซื้อผักผลไม้อินทรีย์จากเกษ
แรมสามพรานริเวอร์ไซด์ในราคาที่มีการกำหนดร่วมกัน รวมถึงหาช่องทางการตลาดใหม่ๆให้เกษตรกร
ทั้งการออกร้านในตลาดสุขใจทุกสุดสัปดาห์ และตลาดสุขใจสัญจรย่านธุ

รวมถึงพัฒนาเว็บไซต์สั่งซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์
ผ่านทางออนไลน์ที่กำลังดำเนินการอยู่
โดยสามพรานโมเดลมีกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์
เป็นสมาชิกภาคีอยู่ สิบ กลุ่มแล้ว
การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของสามพรานโมเดล
ก็ได้กลายเป็นอีกพื้นที่การศึกษาดูงาน

ให้กับที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่าด้วยเช่นกัน
ที่พม่าเนี่ยจริงๆมีเกษตรกร

สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย

ให้มันมีการทำเกษตรอินทรีย์เยอะขึ้น
เพราะตอนนี้เนี่ยประเทศประเทศพม่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นเหมือนเพิ่งเปิดประเทศเนี่ย
จริงๆบริษัท ปุ๋ยเคมีอะไร
ก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็น เป็นแหล่งที่จะต้องเจาะเข้าไป

ว่าว่ามันจะมีเรื่องการที่ ใช้ปุ๋ยใช้ยากันเยอะ

ก็ไม่มีพวกพวกปุ๋ยพวกยาเข้าไปเยอะ
เพราะฉะนั้นเขาก็สนใจที่ที่จะ มาดูงานที่เรา
แล้วก็สนใจมากที่จะ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

เพราะเขาไม่อยากจะให้ประเทศเขาเนี่ยเหมือนโตอย่างเดียว

เขาต้องการให้มันมีมีการโตอย่างยั่งยืน
มีความโตอย่างสมดุล
ขาธิการมูลนิธิสังคมสุขใจยังมองว่าการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ของสามพรานโมเดล
สะท้อนว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถนำมาใช้ได้จริง
ทั้งหลักพอประมาณหลักเหตุผลที่นำไปสู่การแสวงหาความรู้ในการทำเกษตรกรรมอยู่เสมอ
และการมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้เกษตรกรเลือกปลูกพืชผสมผสาน
และหาช่องทางการตลาดหลากหลายเพื่อบริหารความเสี่ยง
การพัฒนาเกษตรอินทรีย์ที่ขับเคลื่อนโดยสามพรานโมเดล
นอกจากจะเป็นการสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกรในชุมชนแล้ว
ยังเป็นโมเดลที่ทำหน้าที่เสมือนทูตในการเผยแพร่แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
นานาชาติได้เข้าใจและไปปรับใช้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกด้วย